ไปดูเหตุการณ์นี้ที่ปราจีนบุรีกันหน่อยนะครับ
ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องของอาถรรพ์หรือเปล่า
เพราะว่ากำแพงนี้เป็นกำแพงห้องน้ำของวัด

จังหวะที่กำลังทุบอยู่นั้นไม่มีใครคาดคิดนะครับว่ากำแพงจะพังถล่มลงมาแล้วทับร่างคนงาน

คือตายต่อหน้าต่อตาเมียเนี่ย

ร่างติดอยู่ใต้แผ่นปูนเหล่านี้ครับ

บ่ายที่ผ่านมาครับภายในวัดกองเงินเวรุวันครับ
ในพื้นที่กบินบุรีที่ปราจีนบุรีครับ
ตำรวจสพสะบัวรับแจ้งก็เลยรีบไปตรวจสอบนะฮะ
เพราะว่ามีคนเจ็บด้วยและเห็นว่ามีหนึ่งคนอาการสาหัส
ไปถึงก็เจอกำแพงคอนกรีตเนี่ยล้มระเนระนาดแผ่นปูนกระจัดกระจาย
ใต้ซากกำแพงมีร่างคนงานถูกทับอยู่สองร่าง
ทุกคนก็แตกตื่นตกใจทั้งคนงานเอ่ยพระในวัดเอ่ย
ช่วยเหลือนำสองร่างออกมาหนึ่งในสองอาการสาหัสมากครับ

แล้วสัญญาณชีพจรคือแผ่วและเบามาก
พยายามปั๊มหัวใจอยู่นานแต่สุดท้ายยื้อชีวิตไม่ได้
ตายนะครับ ผ้าขาวคลุมร่างแสดงความเสียใจด้วยครับ
กับผู้ตายนายจำนงนะฮะอายุ สามสิบแปด ปี
เมียของผู้ตายก็ร้องห่มร้องไห้ครับ
คือเธอเล่าให้ฟังบอกว่าคือ
เนี่ยพี่เขาก็ทำงานอยู่กับลูกพี่อีกคนนึง
ช่วยกันทุบกำแพงห้องน้ำทุบที่ด้านหนึ่งก่อน
แล้วกำแพงด้านหลังที่มันมีเหล็กเชื่อมติดกันเนี่ย
มันล้มตามลงมาก็ไม่มีใครคิดว่ามันจะถล่มลงมา
แล้วก็ทับเพราะว่าหนีไม่ทันฮะจังหวะนั้น
ช่วยอะไรไม่ทันแล้วคือเหตุการณ์นี้คือเห็น
แล้วก็เป็นภาพติดตาเธอด้วยครับ
ไปทุบมาแผงข้างหลังไม่รู้ว่ามันจะล้มลงมาก็เลย
หันหลังให้หันหลังให้จะทุบแผงนี้พอแผงนี้
มองไปก็ ช่วยอะไรไม่ทันแล้วอะ ถูกที่บริเวณไหนปูนทับ ทับ
หมด ใช่ล้มหน้าคว่ำอย่างนี้แล้วก็ทับ ทั้งตัว
คือบางคนที่มองว่าอาจจะเป็นเรื่องของอาถรรพ์อะไรหรือเปล่าเรื่องลี้ลับอะไรหรือเปล่า
แต่สุดท้ายทั้งเมียของผู้ตายแล้วก็เพื่อนที่ทำงานด้วยกันเขาก็บอกว่า
เป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดอาจจะเป็นอุบัติเหตุมากกว่านะครับ
นายพักดีอายุสี่สิบเก้าคนเจ็บอีกหนึ่งคนเล่า
ก่อนที่จะนำตัวเขาส่งโรงพยาบาลให้ให้ฟังแบบนี้นะฮะ
กำลังทุบแผงอิดยืนหันหลังให้แผงอิดอีกด้านหนึ่ง
เหมือนที่เมียผู้ตายเล่านั่นแหละฮะ ค่ะ
ก็เลยไม่ทันได้ระวังเพราะกะว่าจะเคลียร์ฝั่งนี้ก่อน
แต่ไอ้ข้างหลังเนี่ยมันก็พังถล่มลงมาแล้วก็ทับทั้งคู่ครับ
แผงอิฐครับกำลังทุบแผงอิฐกันอยู่ แล้วทีนี้มันแผงอิฐมันล้ม ตอนนั้นมีคนงานกี่คน มีสองคนมีผมกับกับนั่นแหละกับคน เสียใจด้วยนะครับ เสียใจด้วยจริง ๆ ค่ะ